มาดูอีกคลิปหนึ่งเป็นเหตุระทึกเหมือนกันนะฮะ
คือร้านอาหารช่วงนี้ผับบาคาราโอเกะ

มีการขายเหล้ายาปลาปิ้งได้บ้างนะฮะ

วัยรุ่นยกพวกตะลุมบอลกว่ายี่สิบคน

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนี้
นะครับก็เล่าเข้าปากแล้วก็ซ่าแล้วก็ตีกัน
คือชาวบ้านประชาชนในพื้นที่อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมินะครับ
ซึ่งกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง สายชัยภูมิชุมแพ
ในเขตอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ
ร้านอาหารแห่งนี้ก็เปิดเป็นทั้งร้านอาหารกึ่งผับแล้วครับ

ยามค่ำคืนมักจะมีกลุ่มวัยรุ่น
ทั้งในตัวอำเภอแก้งเคราะห์และจากหมู่บ้านต่าง
มานั่งกินดื่มฟังเพลงกินอาหารเป็นกลุ่ม
ก็แน่นอนเราก็กลัวเรื่องโควิดสิบเก้า
แต่ทีนี้เล่าเข้าปากเราก็กลัวเรื่องตีกันนะ
แล้วเกิดเหตุจริงวัยรุ่นสองกลุ่มกว่ายี่สิบคน
คำเหม็นกันนะฮะแล้วก็กลุ่มแรกเดินออกจากร้านไป
อีกกลุ่มเดินตามออกไป
เมื่อออกนอกร้านแล้ววัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
ทั้งชายและหญิงกว่ายี่สิบคนเอาละฮะ
ยกพวกตะลุมบอลกันหน้าร้านนะครับอยู่ริมถนนแบบนี้
ท่ามกลางสายตาของประชาชนระแวกนั้น
แล้วก็ลูกค้าของร้านอาหารด้วยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้านาทีตะลุมบอลกันแบบนี้
เห็นไหมฮะคนยกมือถือมาถ่ายคลิปกันไว้เยอะเลยนะครับ
เบื้องต้นนะฮะไม่ได้รับรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
อีกทั้งยังไม่มีใครเข้าแจ้งความดำเนินคดี
คาดว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มหลังตะลุมบอลเสร็จ
ก็แยกย้ายกันกลับและก็ไม่มีใครเข้าแจ้งความนะครับ
ผู้ที่ถ่ายคลิปซึ่งเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ถ่ายไว้ได้บอกว่าอยากจะฝากหน่อย
น้องวัยรุ่นอย่าหัวร้อนกันนะฮะ
เรื่องบางเรื่องควรจะปล่อยผ่านนะฮะ
หากเกิดเรื่องราวขึ้นมาอาจจะทำให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้
คนที่เสียใจที่สุดคือพ่อคือแม่
คนในครอบครัวของน้องนี่แหละนะครับ